คุณผู้ชมคะจากประเด็นร้อนในโลกโซเชียล
กลายมาเป็นข่าวใหญ่ที่กระทบวงการตำรวจโดยเฉพาะตำรวจทางหลวงนะคะ
หลังจากที่มีคลิปที่นำไปเผยแพร่ในสื่อโซเทียล
มีตำรวจไปเรียกรับสวยรถบรรทุกในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
คือตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าตำรวจที่อยู่ในคลิปเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโท
สังกัดสถานีตำรวจทางหลวงสิงห์บุรี
คือพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวจังหวัดสิงห์บุรีกับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ล่าสุดตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงได้มีคำสั่งย้ายนายตำรวจคนดังกล่าวแล้ว
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณหนึ่งนาที

ที่มีพฤติกรรมเรียกรับเงินจากผู้ขับขี่รถบรรทุก

แล้วถูกนำมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะ
และได้สั่งการให้พลตำรวจตรีสมชายเก่าสำราญ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง

ให้ดำเนินการทางวินัยและอาญา

เนื่องจากขณะนี้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอ
และเผยแพร่ตามสังคมออนไลน์
ทำให้การกระทำความผิดนั้นทำได้ยากขึ้นค่ะ
ซึ่งพลตำรวจรีสมชายก็บอกด้วยนะคะว่า
สั่งย้ายนายตำรวจในดังกล่าวแล้ว
ให้ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง

กว่าผลการสอบสวนข้อเท็จจริงจะแล้วเสร็จ

เป็นลักษณะการกระทำผิดเพียงคนเดียว
ไม่ได้มีการกระทำเป็นขบวนการ

ถือว่าเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายอาญาอย่างชัดเจนค่ะ
และภายหลังเกิดเหตุได้มีการกำชับไปยังผู้ใต้บังคับบัญชา
สังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงกว่า สองพันสามร้อย นาย
กระทำการในลักษณะดังกล่าวอย่างเด็ดขาด
ซึ่งหากพบจะดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุด
ซึ่งจากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พบว่าจุดที่เกิดการกระทำความผิดของตำรวจนายดังกล่าว
อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจทางหลวงจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันและขณะเกิดเหตุ
ก็อยู่บริเวณถนนสายเอเชียขาล่องทางแยกอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็บอกว่าตำรวจทางหลวงกว่า สองพันสามร้อย นายนะคะ
มีไม่กี่คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็อยากจะให้ให้ความเป็นธรรมกับทางตำรวจด้วย
ในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาก็ดำเนินการจับกลุ่มสิ่งที่ผิดกฎหมายบนทางหลวงมากมายนะคะ
มีคนทำผิดเพียงไม่กี่คน นะคะ ครับ